วันหนึ่งพี่สาวจะพาไปตัดทรงนักเรียนจะเป็นยังไงไปดูฮะ

ผมยังยาวอยู่เลยนี่ช่างต้องมาปลอบเลยอะ
ตัดไปร้องไห้ไปเลยฮะโอ้โหพี่สาวนี่ก็ทำเงินลงคอนะ
แต่ก็ต้องตัดตามข้อบังคับของโรงเรียนเขาแล้วครับ
คนมาดูก็คอมเมนต์กันหลายแง่มุมครับส่วนใหญ่เนี่ยสงสารน้อง
บอกเออยุคนี้ไม่น่าจะต้องมาเคร่งเรื่องผมทรงผมกันแล้วนะ
ผมสั้นไม่ได้ทำให้การเรียนดีขึ้นหรือว่าแย่ลง
หลายคนเคยมีประสบการณ์เหมือนกับน้องนี่แหละ
เพราะทรงผมมันทำให้คนเรามั่นใจไงฮะเออเกิดวันหนึ่งให้เราไปตัด skinhead แบบ
อาจจะไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ก็ต้องดูข้อบังคับของโรงเรียนเขาด้วยแหละ
ว่าเขาบังคับหรือเปล่านะครับ อืม เข้าใจเลยอะบางคนนี่คือเสียเซลล์อะ